ความคืบหน้ากรณีการไล่ล่าตัวเสียแป้งนะฮะ ยังคงซ่อนตัวอยู่นะครับอืม
วันนี้ครับตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรังกว่า ยี่สิบ นาย
พร้อมกับมอเตอร์ไซค์นำเสบียงอาหารอุปกรณ์เดินป่า
พร้อมกับอาวุธครบมือขึ้นไปสับเปลี่ยนกำลังกับเจ้าหน้าที่ชุดเดิมฮะ

ความยากของภารกิจในครั้งนี้ก็คือตามข้อมูลเนี่ยตัวของเสียแป้ง
มีความชำนาญในพื้นที่ อ๋อ
เคยมีประสบการณ์เหมือนกับเคยผ่านการเป็นทหารพรานมาด้วย
แล้วก็เห็นว่ามีประสบการณ์การขับขี่มอเตอร์คลอสด้วยนะฮะ

ก็เลยรู้สึกว่าภารกิจนี้จะต้องเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่

เจ้าหน้าที่จะขี่มอเตอร์ไซค์จากน้ำตกโตนตก
ไปตามเส้นทางบนเทือกเขาระยะทางประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร
จะนำมอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้ในพื้นที่บ้านตระ
แล้วเดินเท้าต่อไปยังควานหินกองประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรนะฮะ
กำลังชุดนี้จะขึ้นไปพักค้างคืนเนี่ยสองคืน
เพื่อรอกำลังชุดใหม่ไปสับเปลี่ยน
ส่วนอีกจุดครับผู้กำกับการสพบ้านหนองเอื้อง

คัดกรองชาวบ้านตระและชาวบ้านใกล้เคียงที่จะขึ้นลงเขาบรรทัศน์นะฮะ
ตั้งจุดวางกำลังตรงปากทางขึ้นน้ำตกโตนตก
สกัดการลักลอบส่งเสบียงให้กับเสียแป้ง

ก็ต้องขออภัยชาวบ้านถ้าหากว่าช่วงนี้อาจจะลำบากหน่อยนะฮะ
เพื่อป้องกันไม่ให้ใครแอบเอาเสบียงหรือเอาข้าวของเนี่ย
ส่งให้เสียแป้งและจะเป็นการช่วยเหลือผู้
เพราะเรื่องนี้สำคัญถ้ายังมีเสบียงคือเขาก็ยังหลบอยู่ได้

ตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตัวเมืองพัทธลุง
ของนายกสิชาติอายุห้าสิบสามปี
นายกสิชาติเป็นญาติของเสียแป้ง
หลังจากมีข้อมูลพบความเชื่อมโยงเกี่ยวกับการช่วยเหลือเสียแป้งในการหลบหนี
เบื้องต้นครับตำรวจเนี่ยยึดโทรศัพท์มือถือได้สองเครื่อง

ส่วนนายกสิชาตินั้นเจ้าตัวปฏิเสธ
บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ช่วยเหลือเสียแป้งแต่อย่างใด ค่ะ
นอกจากนี้ครับตำรวจยังเสริมกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษ

ขึ้นฝั่งในพื้นที่ป่าไม้ตรงข้ามกับอ่างเก็บน้ำ
แล้วเดินเท้าเข้าสู่พื้นที่บ้านในตระ

เสริมกำลังตำรวจตชดค่ายนเรศวรอีก สี่สิบ นาย
กระชับพื้นที่ไล่ล่าเสียแป้งนะครับ
ส่วนหลักฐานที่ตำรวจยึดได้จากจุดปะทะเนี่ยนำมาตรวจสอบเพิ่มเติม
เสื้อกั๊กหนึ่งตัวปืนลูกซองหนึ่งกระบอก

เสื้อผ้าถ้วยจานชามช้อนนะฮะ
เครื่องปรุงอาหารต่างๆรวมถึงอุปกรณ์ในการเสพยาบ้าจำนวนหนึ่งด้วย

บอกว่าสภาพพื้นที่และสภาพภูมิอากาศนั้น

ยังมีเรื่องของสภาพพื้นที่สภาพอากาศด้วย
ก็ต้องแบ่งกำลังชุดไล่ล่า
รวมไปถึงชุดรวบรวมพยานหลักฐานครับ
ลองฟังรองผบตรอัปเดตความคืบหน้าเพิ่มเติมฮะ
นะครับอยากให้มามอบตัว นะครับผู้ช่วยเหลือ ก็มีโทษนะครับเราก็ได้ดำเนินการจับกุมไป หลายคนแล้ว นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์อย่าให้ความช่วยเหลือนะครับขอให้ ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ นำคนผิดมาลงโทษ นี่ฮะความคืบหน้าล่าสุดในวันนี้นะครับ